มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นที่สนใจของหลายคนอยู่ในขณะนี้นะ
สำหรับกรณีที่มีนักเรียนหญิงม๒
มีข่าวบอกว่าไปคบหาเชิงชู้สาวกับผู้อำนวยการโรงเรียนที่จังหวัดนครราชศรีมา
คราวนี้ฝั่งแม่ของน้องนักเรียนหญิงออกมาพูดบ้าง
แม่บอกแม่ไม่เชื่อว่าลูกสาวแม่จะทำแบบนั้น
แม่ไม่เชื่อจริงๆ เพราะว่าหนึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้แม่ก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ในผู้ร้องเรียนเรื่องนี้เป็นแม่ของเด็กนักเรียนชายชั้นม๓
ซึ่งเป็นแม่บุญธรรมด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
ที่เป็นแฟนเก่าของลูกสาว

คุณแม่เลยบอกว่าเอ๊ะมีเจตนาอะไรไม่ดีหรือเปล่า

ร้องเรียนเอาผิดผู้อำนวยการโรงเรียนที่บอกว่า
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมฉันชู้สาวกับนักเรียนชั้นมสอง
และมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ล่าสุดคุณแม่ของน้องนักเรียนหญิงเนี่ยก็ออกมาบอกว่า
แม่ตกใจมากนะที่ลูกสาวไปคบหาเป็นแฟนกับผู้อำนวยการโรงเรียน
ส่วนตัวแล้วแม่ไม่เชื่อหรอกว่าลูกสาวแม่จะมีพฤติกรรมแบบนั้น

อาจจะเกิดจากผู้ที่ไม่หวังดีกับครอบครัวแม่ก็ได้
ดังนั้นต้องสอบถามรายละเอียดกับลูกสาวก่อน

ถ้าหากน้องยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง

แม่บอกว่าก็ต้องยอมรับความจริงและหาวิธีแก้ไข
ตอนนี้ลูกสาวแม่เนี่ยเดินทางไปบ้านยายที่จังหวัดสกลนคร
เพราะว่าน้องบอกน้องไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว

แม่ก็ยืนยันว่าแม่ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะ

จะทำไงก่อนคือรอรอฟังลูกก่อนหรือยังไงครับ
รอฟังลูกก่อนว่ามันจะพูดยังไงแบบไหนถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้
ถ้ามันบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่กับมัน
ส่วนกรณีของหนึ่งในผู้ปกครองที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
เพื่อเดินหน้าเอาผิดกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็คือนางไพรวันหายทองค่ะ
คนนี้เนี่ยแม่ของน้องนักเรียนหญิงบอกว่านางไพรวันเป็นแม่ของนักเรียนชายชั้นมสาม
ซึ่งเคยเป็นแฟนของลูกสาวคบหากันมานานกว่าสองปีแล้วแล้วก็เพิ่งจะเลิกรากันไปค่ะ
บอกว่าการที่มากล่าวหาและร้องเรียนเอาผิดผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งที่ไม่ได้เป็นญาติกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีวัตถุประสงค์แอบแฝงอะไรหรือเปล่า
ส่วนตัวแม่บอกว่ายังไม่ได้ต้องการเอาผิดกับผู้อำนวยการโรงเรียนเพราะว่ายังไม่ทราบเรื่องที่แน่ชัดค่ะ
เสริมข้อมูลนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยแม่ของเด็กชายคนนี้ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญ
ในรายการถามตรงๆว่าคือแม่ของผู้หญิงคนนี้เป็นคนบอกให้เอาเด็กคนนี้มาเลี้ยงที่บ้านเสมือนเป็นลูกแม่บุญธรรมกันก็ เลี้ยงดูกันไปเป็นปีๆอยู่เหมือนกัน สนิทกัน สนิทกัน อ่า ถูกต้องแต่อยู่มาวันหนึ่งน้องคนนี้ก็ขนของออกจากบ้าน อืม คือต้องบอกว่าสนิทกันใช่ไหมคะแม่ของน้องนักเรียนหญิงมสองกับนักเรียนชาย มสาม
ของของเด็กผู้ชายคนนี้ไปแล้วไปอยู่บ้านตัวเอง
ซึ่งแม่ของเด็กผู้ชายก็เอกใจว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นมาหรือเปล่า
มีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าไปเจอว่าคุยกับพอคนนี้หรือเปล่า
ทำให้น้อยใจแล้วก็กลับออกจากบ้านไป
ซึ่งเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันให้ดีเพราะว่ายังคงให้การไม่ตรงกันอยู่
เพราะว่าจริงแล้วแม่ของผู้ชายคนนี้เองก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
แค่ไปเจอว่าเขาไปเที่ยวกันกับผอแล้วก็มีการพูดคุยกันไลน์กันไป
ก็เลยไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อาจจะเป็นชนวนเหตุทำให้มีการเข้าใจผิดกันแบบนี้